คุณผู้ชมฮะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ

เรื่องของเกาะขายหัวเราะ

คือสมัยเนี่ยชอบอ่านการ์ตูนขายหัวเราะ
เกาะหนึ่งเกาะมีต้นมะพร้าวมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้น
เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเกาะแห่งหนึ่งที่จังหวัดตราดคือเกาะขายหัวเราะ
ราวกับการ์ตูนขายหัวเราะไอ้คุณของสำนักพิมพ์บรรลือสารเขาเหมือนใน
การ์ตูนเนี่ยเขาเราเคยดูใช่ไหมเคยอ่านการ์ตูนใช่ไหมขายหัวเราะเนี่ยมักจะมีภาพของเกาะเล็ก
มีต้นมะพร้าว มีผู้หญิงนั่ง มีผู้ชายมาเกาะขอบเกาะ ต้นหนึ่ง ค่ะ

ใช่ฮะและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่เพียงต้นเดียวบนเกาะแห่งนี้คือต้นตะบันครับ
เวลาไปเที่ยวที่จังหวัดตราดนะไปตามเกาะหมากนะฮะ
ก็จะไปนี่ฮะ ไปถ่ายรูปกับต้นตะบัน
ต้นไม้หนึ่งเดียวของเกาะเล็กตรงนี้
แล้วดูสิคือไปนั่งบนต้นไม้บ้างไปห้อยโหนบ้าง
ไปโน้มกิ่งแบบนี้

เขาบอกว่าต้นตะบันต้นนี้ทำไมรู้ฮะ

เพราะถูกนั่งถูกโน้มกิ่งจนทำให้รากหัก
รากถูกเหยียบนะจนเปลือกรากไม่มีเหลือแต่เนื้อราก
ผิวต้นไม้ก็หลุดเปลือกต้นไม้ก็หลุดนะครับใบก็เริ่มร่วง
สีเขียวชะอุ่มของต้นไม้ทะเลต้นนี้กลายเป็นสีเขียวเหลือง
ใบมันร่วงเกือบหมดแล้วอีกอย่างกิ่งเล็กหัก
กิ่งใหญ่โน้มเอียง จากแต่ก่อนนะคุณต้นไม้เนี่ยสภาพดีกิ่งครบ อืม
ต้นไม่เอียงรากสมบูรณ์มีเปลือกหุ้ม
และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาะขายหัวเราะแห่งนี้ที่จังหวัดตราดนะฮะ
หนึ่งเดียวเขาอาจบอกว่าอาจจะในโลกด้วยซ้ำ
ค่ะนะครับปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชุมชนนะ
อบตเกาะหมากเนี่ยพาสื่อมวลชนลงเรือสำรวจต้นตะบันต้นนี้
ก็พบว่ามันเสียหายจริงและทีนี้จะต้องเริ่มต้นแล้ว
ในการที่จะห้ามนักท่องเที่ยวและต้องอนุรักษ์กันไว้
คุณผู้ชมดูตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ล่องเรือไปสำรวจความเสียหายของต้นไม้ต้นนี้หน่อยฮะ ค่ะ แบบชอบไปจับกิ่งแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย ทำให้ต้นเนี่ยช้ำมาก มันมีคนไปยืนเนี่ยฮะเนี่ยเนียนๆปกติตัวตัวต้นตะบันเนี่ยมันจะเป็นเปลือกยุ่ยๆแตกออกมาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นเปลือกแบบนี้หมดเลย อ่าเนี่ยคนก็ไปเหยียบรากมันก็เลย ลื่นหมดแล้วแล้วไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนอะครับ เออคุณผู้ชมฮะ
ตอนที่ทีมข่าวของเรานั่งเรือไปกับเจ้าหน้าที่นะไปสักตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นแล้วล่ะฮะ

ดังนั้นก็จะไม่ได้เหลือผิวที่เป็นเกาะ คือเป็นหินเหินอะไรเนี่ย
ผมกับคุณอริยาไปอยู่ตรงเกาะในช่วงน้ำลด
เนี่ย สภาพของเกาะเป็นยังไงอะขอดูหน่อย ฮะ นี่ครับเป็น ยังไง ใช่ อ่านี่

กันนะฮะผมแค่ตัดต่อภาพสมมุติว่าถ้าเราไปนั่งส่วนใหญ่คนไปถ่ายก็จะไปแบบนี้ไปยืนไปนั่งบ้างแหละนะฮะอันนี้ตอนสภาพที่น้ำมันขึ้นหน่อยหนึ่ง อันนี้คือจริงๆเกาะเนี่ยมันรองรับนักท่องเที่ยวได้ห้าคนนะ
ใช่นี่ฮะถ้าสภาพที่น้ำลดเนี่ยเกาะตรงนี้จะโผล่พื้นหินตรงนี้ด้วย
นะฮะก็จะไปถ่ายนี่คุณอริยายังไปเลยแต่นี่ต้องบอกว่าตัดต่ออย่าดราม่ากันนะครับ
ให้เห็นว่าสภาพของเกาะเวลานักท่องเที่ยวขึ้นไปขึ้นไปอย่างไกลบ้าง
ส่วนคนที่ขึ้นไปทั้งโน้มทั้งดึงทั้งอะไรนะคุณ
ไปถ่ายใกล้กับต้นไม้ให้ได้ภาพสวย

ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เรียกประชุมนะครับ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ไม่ให้ต้นตะบันต้นไม้หนึ่งเดียวที่อยู่บนเกาะแห่งนี้
และสถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก

ไม่ว่าจะเป็นมาตรการกำหนดจุดขึ้นลง
ขอความร่วมมือไม่ให้นักท่องเที่ยวปีนต้นตะบัน
หลีกเลี่ยงการเหยียบย่ำรากของต้นตะบัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้านะจะถ่ายรูปเนี่ย

หรือถ้าขึ้นไปบนพื้นที่เป็นหิน
ยังพอทำเนายังพออนุโรม
แล้วทีนี้ฮะถ้ามันเสียหายหนักกว่านี้
จะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเลยคุณ
ไม่อนุญาตให้ขึ้นเกาะขายหัวเราะแห่งนี้อีกแล้วนะฮะ
โดยอบตเกาะหมากจะเป็นเจ้าภาพในการกำหนดกฎ
ระเบียบในการเข้าชมเกาะขายหัวเราะ
รวมทั้งการจัดเก็บค่าเข้าชมจากนักท่องเที่ยว
ในการบริหารจัดการเกาะขายหัวเลาะเกาะเล็กตรงนี้
ยั่งยืนแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยคุณ

เซฟเกาะขายหัวเราะเนี่ยขึ้นเทรนด์กันเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าถ้าต้นไม้ตายไปมันจะไม่มีเอกลักษณ์ของเกาะขายหัวเราะตรงนี้แล้ว

ก็ลองติดต่อการท่องเที่ยวเขาดูว่าจะไปเที่ยวยังไงเพื่อการอนุรักษ์ด้วย
ร่องเรือชมผมว่าก็โอเคแล้วนะ

เรื่อง ใหญ่เรื่องนี้เราเลยนำมาเสนอให้ทราบกันนะ ครับ อันนี้ ใช่